คุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูเรื่องของความเชื่อกันบ้างนะครับ
ลงใต้กันไปที่จังหวัดตรังที่นั่น
ชาวบ้านเขามีความเชื่อเรื่องราว
เรื่องราวหนึ่งเพราะว่ามีร่างทรงเขาเชื่อว่าเป็นร่างทรง
ไปชี้จุดไปเจอกับวัตถุโบราณตามที่ร่างทรงนั้นชี้ลงไป
เรื่องราวความเป็นมามันเป็นยังไงเอาไปดูกันหน่อยฮะ
นี่เลยที่องค์การบริหารส่วนตำบลหรือว่าอบตท่าข้าม
อำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังนะครับ
ชาวบ้านเขาก็มาชุมนุมแหละครับ
เป็นชาวบ้านบ้านทุ่งรวงทองตำบลท่าข้าม
มากันหกสิบกว่าคน

มาเอานี่มาด้วยครับ

ไม่ใช่เอาหนี้สินมาครับแต่หมายถึงว่าเอาวัตถุโบราณมาครับ

มีภาชนะมีอาวุธมีของใช้ต่างมากมาย
หลากหลายชิ้นเป็นของเก่าของแก่โบร่ำโบราณ
หม้อกระทะทองเหลืองขนาดใหญ่

คัญเจอนี่ด้วยก้อนกรวดก้อนหินประหลาด

มีแค่เพชรเจ็ดสีเขาว่าอย่างนั้น
สภาพถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์

ไปเจอกันมาได้ยังไงไปเอามาจากไหน
ชาวบ้านก็บอกว่าการพบของโบราณเหล่านี้เนี่ย
เนื่องจากมีหญิงสาวคนหนึ่งชาวบ้านเขาเชื่อว่าเป็นร่างทรง
คือหญิงสาวคนนี้เนี่ยนะมาด้วยลักษณะท่าทางที่มันแปลก
มาบอกกับชาวบ้านให้ไปขุดไปขุดหาของโบราณพวกนี้ขึ้นมา
แล้วก็เดินไปชี้เนี่ยอย่างนี้ ชี้ตรงจุดเลยว่า ขุดเลยขุดเลย ชี้เลย ว่า
ชาวบ้านเขาก็ขุดตามที่หญิงสาวคนนั้นเขาบอก
สุดท้ายเจอครับเจอกับของโบราณวัตถุโบราณ
อย่างที่เอาไปให้ที่อบตเขา
คือเจอแล้วชาวบ้านก็ตกใจแบบนี้ทำไมหญิงสาวคนนี้ดูเหมือนร่างทรง
แล้วทำไมถึงชี้ปุ๊บเจอปั๊บเจอตามจุดที่ชี้ลงไปเลย
ก็เลยเชื่อเชื่อว่าหญิงสาวคนนี้ที่มาชี้จุดเนี่ย
ว่าเป็นร่างทรงของทวดทวดโต๊ะแหลม
พอพูดถึงทวดโต๊ะแหลมก็ต้องว่าถึงประวัติสักนิดนึงนะครับ
ทั่วโต๊ะแหลมเนี่ยเป็นพ่อค้าอิสลามที่มาค้าขายอยู่ในประเทศไทย
แล้วก็เป็นพ่อค้าที่ชาวบ้านเขารู้จักกันดี
แล้วก็สร้างแบบว่า เป็นรูปปั้นเอาไว้อะเนี่ย

ชาวบ้านเขาก็เชื่อถือกราบไหว้กันนะฮะ

ที่มาเล่ากันให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันแบบนี้
ไม่เชื่อก็อย่าไปลบหลู่เป็นความเชื่อของชาวบ้านเขา
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพอเราฟังข่าวแบบนี้
ดูข่าวแบบนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ด้วยนะคะ